ติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ
ทั้งทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานค่ะ
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะคะ
หลังจากที่นายกอบจถูกร้องเรียน
ว่ามีการบริหารงานไม่ชอบธรรมค่ะ
พันเอกถนัดพลโกสัยเสวีรองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งค่ายพ่อขุนผาเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมด้วยนายพัฒนพันธ์สุขยิ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค หก
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และเจ้าหน้าที่ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม นำกำลังรวมกว่า สองร้อย นาย ไปตรวจค้นบริเวณสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรหลังใหม่
ซึ่งกำลังก่อสร้างรวมทั้งบริเวณเพลสเซ็นเตอร์ในสนามกีฬาจังหวัดด้วยนะคะ
หลังจากที่ได้รับร้องเรียนมาให้ไปตรวจสอบการบริหารงานของนายชาติชายเจียมศรีพงศ์นายกอบจจังหวัดพิจิตรถึงความไม่โปร่งใสในการบริหารงานค่ะ

หลังจากนี้นะคะจะดำเนินการตรวจสอบทั้งเรื่องการก่อสร้างอาคารว่าเป็นไปตามแบบแปลนหรือไม่
หรือการนำไม้มาใช้แล้วก็ข้อร้องเรียนต่างๆทั้งหมดเลยนะคะ
โดยจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกรมป่าไม้
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
มาร่วมตรวจสอบในครั้งนี้ด้วยค่ะ